คุณผู้ชมมาตามกันต่อหน่อยสำหรับศึกชิงมะละกอมะละกอลูกเดียวเนี่ย
เอาเพื่อนบ้านตีกันแทบจะโอ้โหวิ่งเอามีดไล่ขู่กันเลยนะคะ
ครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปที่เขาทะเลาะกัน
เพราะเรื่องมะละกอที่จะเอาไปแกงไตปลาเนี่ยตกลงมันของใคร
แล้วมันมีเรื่องบาดหมางแค่นี้จริงไหมเดี๋ยวไปดูคลิปวันเกิดเหตุย้อนกันไปก่อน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

ก่อน เรื่องนี้ว่ายังไง ตามไปวันนี้เจอทั้งนางสุกัลยาเจอทั้งสามีแล้ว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
รุมหาเรื่องเขาถึงที่บ้าน มันเห็นแต่มุมว่ามุมโกไข่เขาบุกมาที่บ้าน อืม ใช่ อะลองฟังทั้งสองฝั่งแล้วฟังของฝั่งนางสุกัลยาก่อนแล้วกันนะคะ คือตอนนี้เนี่ยสภาพของน้องบอยหรือว่าน้องเสื้อสีม่วงลูกชายคนเล็กของนางสุ กัลยาเนี่ยหน้าเขาปูดบวมนะหน้าช้ำนะคะ ก็เลยถามว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าน้องโดนตีด้วยเหรอวัน นั้นน่ะ เนี่ยเนี่ยมันเป็นรอยม่วงๆแบบนี้ค่ะ น้ครับ อ่า อ๋อเหรอ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมอืมองบอกอ๋อเปล่าครับแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันสืบเนื่องจากที่พอฝั่งบ้านของ

แล้วว่าแม่ยังไม่ตายแล้วก็ไปหาตำรวจเลยถ่ายคลิปกันดูเลย
ก็ประกอบพังแล้วก็จะตกแตกผนังแตกหมดเลย
อันนี้แล้วก็กระทะก็พังด้วย

ไอ้ในราคาบ้านผมแพงมากเลยอะสามล้าน
แล้วก็ไม่มีไพ่เลยอะ

นางสุกรยาก็บอกคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะว่า
โอ้โหตอนนี้นะสิ่งที่สงสารที่สุดคือสงสารลูกทั้งสองคน

คือลูกเนี่ยหวาดระแวงนอนไม่หลับเลย

หวาดภาวะอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันฝังใจ
ส่วนตัวเธอเองถ้าเอาประเด็นส่วนตัวเลยนะ

กับกรณีที่โกไข่ไปกล่าวหาว่าเธอเป็นคนเริ่มก่อน

เธอบอกว่าดูจากคลิปก็น่าจะรู้นะว่าโกไข่นั่นแหละ
ฝั่งโกไข่มาหาเรื่องพวกเธอก่อน

เธอเป็นผู้หญิงเธอก็ต้องป้องกันตัว

นี่นี่คือสร้อยที่เขากล่าวหาว่าเธอไปดึงขาดก่อน
แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ชุลมุน

เธอเป็นผู้หญิงเธอคว้าอะไรได้
เธอก็สู้เต็มที่ไม่ทันได้ดูหรอกว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง
ทีนี้เธอบอกขอชี้แจงทีละประเด็นแล้วกัน

เรื่องมะละกอนะคะเธอบอกว่าอันนี้เธอชี้ให้ดูด้วย
ไอ้ต้นมะละกอต้นนี้เธอบอกเป็นของโกไข่จริง

ไม่ได้ไม่ได้เคลมว่าเป็นของตัวเธอเอง
แต่ไอ้ต้นเล็กที่มันกำลังขึ้นสองต้น
มันมีต้นเล็กอยู่ต้นใหญ่ของโกไข่
แต่มีต้นเล็กใกล้กันเห็นไหมคะสองต้น
บอกต้นนั้นน่ะเธอเป็นคนปลูกนะ

เรื่องมะละกอเนี่ยมันธรรมดามากเลย
ลืมเรื่องมะละกอไปเลยเพราะจริงแล้วเนี่ย
มันเป็นปัญหายิบย่อยที่บาดหมางกันมานานแล้ว

เธอบอกว่าเธอเนี่ยซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกบ้านอยู่ที่นี่ได้ประมาณปีกว่า
มีปัญหากระทบกระทั่งกับครอบครัวโกไข่ตลอดเลย
เธอบอกว่าก็ครอบครัวโกไข่เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเหล็ก
มันก็จะมีเสียงดังอาจจะเป็นการตัดเหล็กเชื่อมเหล็กอะไรต่างนานา
บอกมันก็มีเสียงดังให้รำคาญใจอยู่ตลอด
ถ้าโก๊มีปัญหาอย่างนี้โก๊อย่าเข้าบ้านหนุ่ยนะนู้นโก๊ไปทาง
ก็ได้จะไปเอามะละกอหรือไปฟันมะละกอโกน่ะอย่าเข้าบ้านหนุ่ยทีนี้เขาจะ ทำอย่างเงี้ยจะคว้าจะต่อยเราอะเราก็ต้องปังป้องกันตัวเองใช่ไหม ก็สร้อยเขาขาดตอนไหนไม่รู้นะพี่ปลูกไว้นะ
ก็เห็นนะสามสี่ต้นอะ เขาก็ฟันของพี่หมดเลย เขาบอกว่าเขาเป็นคนปลูก เขาบอกเขาเป็นคนปลูก
ที่ว่าไอ้มีลูกแต่ไอ้ที่ไม่มีลูกสามสี่ต้น
เขาก็ฟันของพี่หมดเลยต้นใหญ่คือไม่รู้ของเขาไหม
มาปลูกหรือเปล่าไอ้พี่ตอนที่เขามาปลูกพี่ก็ไม่เห็น
มะละกอไปทำแกงไตปลาหน่อยแค่นั้นเอง
มันไม่ใช่มีเรื่องอะไรก็ไม่เคยทะเลาะอะไรกับเขามาก่อนนะ

ก็จบเวลาเขาทำเหล็กเพราะว่าเขาทำโรงเหล็กอย่างนี้ไง
เสียงดัง ทั้งวันทั้งคืน
อันนี้คือประเด็นเรื่องที่ทะเลาะกันนะ
ส่วนประเด็นเรื่องที่ดินข้างบ้านเนี่ย
พื้นที่เนี่ยนะคะหน้ากว้างสิบเมตรยาวยี่สิบเก้าเมตร
คือพื้นที่ที่มีการปลูกต้นมะละกออยู่
บอกว่าก่อนหน้านี้โกไข่ก็ชอบเอารถมาจอดอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
เธอเองก็ไม่เคยบ่นนะเพราะว่าหนึ่งก็รู้แหละว่ามันไม่ใช่ที่ตัวเองอ่า
เธอก็รู้จักกับเจ้าของที่แล้วเจ้าของที่เนี่ยนะ
เขาฝากเธอนะฝากนางสุกรยาบอกให้ช่วยดูแลที่ตรงนี้หน่อย
ฝากให้ดูแลมาเป็นสิบปีเธอก็เลยไม่ได้ติดใจอะไร
แต่พอไม่นานมาเนี้ยเจ้าของที่เพิ่งจะมาล้อมรั้วมิดชิดไม่ให้มาจอดรถ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือนางสุกรยาเนี่ยบอกว่าโกไข่เนี่ยเอารถมาจอด
แล้วโกไข่ก็อ้างว่ารู้จักกับเจ้าของที่ เจ้าของที่เนี่ยเขาฝากให้โกไข่นั่นแหละ
ดูแลที่มาเป็นสิบปีเพราะว่านางสุกรยาเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่

เธอก็เลยบอกว่าเธอก็ไม่เธอก็ว่าอะไรไม่ได้แล้วล่ะก็คงไม่ได้ติดใจแล้ว
เพราะว่าโกไข่เขาอ้างว่าเจ้าของที่เขาฝากเขาดูแล

แต่ไปมาเนี่ยเอาอยู่ดีเจ้าของที่มาล้อมรั้ว

เมื่อช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
เห็นบอกว่านางสุกรยาไปมีปัญหากับเพื่อนบ้านอีกหลังนึงด้วยนะ

นี่นี่นี่อันนี้เป็นเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่งที่ทะเลาะกันคือ
ประเด็นเรื่องทิ้งขยะบนที่ดินที่เกิดเหตุก็คือที่ดินตรงกลางนี้แหละค่ะ ครับ
แล้วก็ถึงขั้นมีการเอาปืนไปข่มขู่เพื่อนบ้าน
คนที่เอาไปข่มขู่ก็คืออีกฝั่งนึงเนี่ยค่ะ

นี่ฮะนี่ที่นางสุกัลยาเนี่ยเอาปืนอะไรมาเนี่ยฮะ
เพื่อนบ้านเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาให้ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าคือไม่ใช่แค่กับโกไข่

กับบ้านของเขาเนี่ยเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะ
แล้วพอเดินไปจะพูดจะคุยจะเคลียร์เนี่ยเห็นไหม
ปืนออกมาขู่ เราก็ถามไปนะว่าเรื่องนี้ยังไง
เห็นบอกว่าโอ้โหถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลย
แถมนางสุกรยาก้มกราบขอโทษคู่กรณีด้วย

เออ เธอตอบว่าไงรู้ไหมคะ ไม่ตอบค่ะ บอกว่าเรื่องมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไปขอไม่พูดเรื่องนี้ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกถ้าเราตามเราก็ต้องตาม ครับ ยังไงฮะ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเธอใช่ไหม
ทั้งสองฝั่งเราตามฝั่งเดียวไม่ได้ เราไปหานายธรรมศักดิ์ส
วัยห้าสิบหกปีหรือโกไข่ด้วย คือวันนี้เนี่ยโกไข่เขาไปคุมงานก่อสร้างที่โครงการบ้านแห่งหนึ่งกลางเมืองภูเก็ต

ถูกต้องโกไข่เปิดใจเลยบอกว่า
โอ้กับบ้านของนางสุกรยาเหรอ

เอาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะที่มาปลูกบ้านเสร็จ
นางสุกรยาก็พยายามมาก่อกวนให้เขาไปช่วยทำงาน
ช่วยรังวัดที่ดินเขาก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ดินไม่ใช่หน้าที่ของใครก็ได้ที่จะไปทำได้ พอบอกไปแบบนั้นปุ๊บนางสุกัลยา
แล้วก็ให้เขาเนี่ยช่วยเอาเหล็กไปปักให้แทนหมุดของที่ดิน
ซึ่งเขาก็บอกว่าเออมันก็แปลกนะ
มันต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องหน่วย

อะ ส่วนเรื่องต้นไม้อายุกว่าแปดสิบปี
เขาก็บอกว่ากิ่งไม้เนี่ยไปเข้าในที่ของเขาคือนางสุกรยา

โค้นทิ้งให้ก็ได้เพราะเหมือนเธอมาบ่นไง
ว่าเออต้นไม้แก่ต้นนี้เนี่ยมันกิ่งมันเข้ามาที่บ้านฉันนะ
เขาก็เลยตัดปัญหาตัดทิ้งให้ก็ได้
ต่อมาก็มาบอกอีกนางสุกรยามาบอกโกไข่อีกว่า
เนี่ยน้ำจากหลังคาบ้านมันไหลไปเข้าในบ้านอีกแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าสุนัขบ้านคุณเนี่ยมันเห่าเสียงดัง
โกไข่ก็บอกก็พยายามทำทุกทางแล้วนะ
ก็ปิดกรงสุนัขอีกตัดปัญหา
แล้วมันก็มีอีกหลายประเด็นมากที่มาไม่หยุดไม่หย่อน

เอาไอ้เรื่องจุดเริ่มต้นจากศึกชิงมะละกอมาถึงเบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้เนาะ

คือมีเพื่อนบ้านอยากจะมาขอมะละกอไปแกง

ผมก็ไม่เคยทานแกงไตปลาใส่มะละกอ

คือเคยทานแต่แกงส้มที่เป็นมะละกอ

ทีนี้คือโกไข่เล่าบอกว่าเพื่อนบ้านมาขอกับนางสุกัลยา

แล้วเหมือนกับว่านางสุกรยาก็พยายามพูดทำนองแบบไปขอโกไข่สิ

มันมีคำพูดอื่นที่ลักษณะคือตั้งใจพูดเสียงดังเพื่อให้ฝั่งเขาฝั่งโกไข่ได้ยิน
แล้วก็เป็นลักษณะการพูดเชิงยั่วยุ

เขาก็เลยเดินไปหาเหมือนทำนองว่าอ่ายังไงมันทำไมมันมีอะไรหรือเปล่า
แล้วโกไข่เล่าแบบนี้นะคะโกไข่บอกว่าเขาถูกฝั่งนางสุกัลยาเนี่ยผลัก
แล้วก็กระชากสร้อยคอที่ทำด้วยงาช้างลูกปัดทองมูลค่าประมาณ ห้าหมื่น บาท
หลุดหล่นกระจายลงพื้นแถมยังใช้มีดอิโต้กวัดแกว่งไปมาพยายามจะฟันเขาอีก
ไข่เลยบอกว่าเลยต้องวิ่งไปเอามีดที่บ้านมาฟันมะละกอทิ้ง

เพราะว่าฝั่งนางสุกรยาบอกว่าโกไข่เดินมาหาเรื่องพร้อมกับมีด
แต่โกไข่บอกตอนแรกเดินไปตัวเปล่า
แต่นางสุกรยานั่นแหละผลักเขากระชากสร้อยเขาแถมกวัดแกว่งมีดใส่เขา
ต้องกลับบ้านไปเอามีดมาฟันมะละกอ
ประเด็นที่ดินเรื่องนี้ว่ายังไงที่บอกว่าตกลงสนิทกับเจ้าของที่เขาฝากดูแลเป็นสิบปีจริงหรือเปล่า
เขาก็บอกนะคะว่าเจ้าของที่ฝากเขาดูแลที่ดินตรงนี้มานานนับสิบปีจริง
แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรด้วย จนกระทั่งบ้านของนางสุกัลยาเข้ามานี่แหละ
ส่วนประเด็นเรื่องการล้อมรั้วก็ไม่ได้มีปัญหากับเจ้าของที่นะ
แต่ที่ทำเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีเรื่องกฎหมายที่ดินใหม่ที่ต้องมีการเสียภาษี
ถ้าปล่อยให้รกร้างก็ต้องเสียภาษีเพิ่มเลยมีการล้อมรั้วแล้วก็ปลูกต้นกล้วย
ผมเลยเดินไปถามเขาว่ามะละกอนั้นใครปลูกกันแน่
แล้วมันก็โมโหเลยมันโมโหแล้วก็เดินมา มึงจะอะไรกับกูไอ้ใคร
แล้วก็เดินลงมาแล้วก็ชักสร้อยผมแล้วก็ดึงดึงสร้อยผมขาดไปเลย
แล้วก็เสื้อผมก็ขาดก็ตั้งอยู่ตัวหนึ่ง

ไม่จริงครับผมเขาทำร้ายผมก่อนเขาผมไม่เคยเข้าประชิดตัวเขาผมไม่ได้ทำร้ายเลยแต่ต้องเนื้อตัวเขาไม่แต่นิดเดียว
ผมกลับไปเอามีดเพื่อจะมาฟันมะละกอทิ้ง ผมไปฟันมะละกอทิ้งพอฟันทิ้ง
เสร็จทีนี้ก็มาฟันต้นไม้ที่ว่ามันมาปลูกที่ในเขตของเราที่ผมรับผิดชอบ
เรื่องมะละกอแค่นิดเดียวมันถือว่าเป็นการลักทรัพย์และบุกรุกของที่ที่ที่ของที่ผมดูแลด้วย
ที่เด็กหลายๆคนที่เข้าไป เข้าไปห้อมล้อมนั้นไม่ใช่ว่าไปไปช่วยคือไปห้ามผมไม่อยากให้ผมมีเรื่อง
ที่ผู้หญิงสองคนที่กอดเอวกอดผมนั่นนั่นหลานผมทั้งนั้นแหละ เขาไม่ได้ถืออะไรนะฟังเสียงในคลิปดูว่าเขาห้ามทั้งนั้นเลย
คำว่าห้ามทั้งนั้นเลยอย่าทำอย่าอย่าอย่าทั้งนั้นเลย แต่ผู้หญิงคนนี้มันไม่มีการยอมเลย
เราได้ฟังเรื่องจากทั้งสองฝั่งแล้วนะนางสุกรยาเล่าเรื่องหนึ่งฝั่งโกไข่เล่าอีกเรื่องหนึ่งต้องไปถามอีกหนึ่งบุคคลไปถามเจ้าของที่ดินค่ะ ครับ
ไปถามคนกลางเลยว่าเอ๊ะเรื่องราวเป็นยังไงรู้เรื่องบ้างไหม คุณศักดิ์สิทธิ์ติดต่อไปยังเจ้าของที่ดินสอบถามข้อเท็จจริงนะคะซึ่งได้คุยกันทางโทรศัพท์ไม่เจอตัวแต่ได้คุยกันเจ้าของที่เนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้ เพิ่งจะได้เข้าไปคุยกับนางสุกัลยาวันนี้เอง ไปคุยบอกว่าต่อไปนี้ขอไม่ให้เข้าไปในสวนแล้วนะ จครับ ใน พื้นที่ที่ดินของเขาเนี่ยไม่ ให้เข้าแล้ว อืมะ ได้ไม่เกิดปัญหาอีก ใช่ ไม่ให้นางสุกัลยาเข้าไปในสวนที่อยู่ติดกับบ้านเธอแล้ว ครับ
ส่วนโกไข่ที่บอกว่าสนิทกันฝากดูแลที่ดินจริงไหมเราก็ถามไปเขาบอกว่าจริงเขาเป็นคนบอกให้โกไข่ช่วยดูแลที่ดินตรงนี้จริงๆและอนุญาตให้นำรถมาจอดได้โดยไม่เก็บค่าที่ด้วย ครับ
ถามต่อแล้วประเด็น มะละกอว่ายังไงคะเจ้าของที่ เขาบอกว่าอะเรื่องมะละกอใครจะปลูกเนี่ยผมไม่รู้นะผมแค่ฝากให้ดูที่ดินไม่ได้ ห้ามปลูกหรือให้ปลูกมะละกออะไรแต่อย่างใดส่วนประเด็นการล้อมรั้วก็อย่างที่โกไข่บอกมันมาจากกฎหมายที่ดินฉบับใหม่ เจ้าของที่ดินบอกว่าไงรู้ไหมคะ ขอให้จบเรื่องนี้ได้เออ ครับ อืม ครับ ทำไมฮะ อืม ไหม ผมอาย กับอีแค่ปัญหาเรื่องมะละกอเนี่ยผมอายคน

ของใครที่ไม่ใช่ของเราผู้นั้นถือเป็นเจ้าของมะละกอด้วยคือเจ้าของที่ดินถือเป็นเจ้าของมะละกอด้วยครับส่วนกรณีที่ถ้าใครเข้ามาเก็บมะละกอโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดินจะมีความผิดฐานลักทรัพย์และถ้าใครที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดินแต่อนุญาตให้คนอื่นเข้ามาเก็บมะละกอออกไปได้ก็จะมีความผิดฐานร่วมกัน
ซึ่งเจ้าของที่ดินดำเนินการเอาผิดได้ อันนี้คือมุมของกฎหมายนะคะเขา จะเอาผิดไม่เอาผิด อันนั้นเป็นเรื่องของเจ้าของที่ดิน ครับคือผมว่ามันไม่เกี่ยวกับที่ดินกับมะละกอหรอก เป็นเรื่องของคนเนี่ยแหละนะคนล้วน ๆอืม